คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่อุดรธานีค่ะ
คือสามีมาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าภรรยาทำร้ายร่างกายแม่บุญธรรมจนบาดเจ็บสาหัส

เพลินค่ะเขาเป็นสามีนะคะเขาถ่ายเอาไว้
จะมีภาพเป็นเนี่ยมีบาดแผลเห็นไหมคะ

จะมีไม้ไผ่เหมือนกับเป็นไม้ดักหนูอะค่ะ
มีคราบเลือดติดอยู่แบบนี้
กระเบื้องมีหยดเลือดอยู่นะคะ
แม่บุญธรรมชื่อว่านางคูณอายุหกสิบสี่ค่ะ
มีรอยถูกไม้เขี้ยนตี
เนี่ยก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลวังสามหมออุดรธานี

ตัวในเพลินบอกว่าคนที่ลงมือก่อเหตุคือภรรยาเขาเอง
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางสาวเอ
บกันมาหกปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ภรรยาของเขาเนี่ยเอาไม้ไผ่ไปตีแม่บุญธรรมจนตกเตียงอะค่ะ

ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
เราส่งคุณเลิฟระวีการนักข่าวของเรา
ไปที่โรงพยาบาลวังสามหมอเลยนะคะไปพบกับในเพลิน
เพลินยืนยันเสียงสั่นเลยว่า
ตอนนี้ตัวในเพลินกับลูกชายถูกไล่ออกจากบ้าน
นอนในรถ ขอข้าวของชาวบ้านกิน
ยืนยันว่าภรรยาทำร้ายร่างกายแม่บุญธรรมจริงเพราะว่าเห็นกับตาทำร้ายต่อหน้าต่อตา
ห้ามแล้วแต่ภรรยาไม่หยุด
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้หลังเกิดเหตุ
ตอนถ่ายคลิปภรรยายืนอยู่แล้วด่าเลยค่ะ
ด่าสามีหาว่าสร้างหลักฐานเท็จ
ก็ขอร้องขอร้องภรรยาว่าขอพาแม่บุญธรรมไปโรงพยาบาลเถอะ
ขอพาแม่บุญธรรมไปรักษาก่อน
ภรรยาไม่ยอมนะคะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้าน
ช่วยให้นำคุณแม่บุญธรรมไปส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนี้ภรรยาไม่อยู่บ้าน อ้างว่าไปทำงาน
แต่ตัวในเพลินบอกว่าสงสัยหนีมากกว่าไปทำงานจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลูกชายก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับแม่มีผู้ชายคนใหม่นะ
แต่ทีนี้ค่ะในเพลินบอกว่าไม่รู้ว่ามีคนใหม่หรือเปล่าไม่สน
แต่อยากจะให้ภรรยารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะตอนนี้แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพลินบอกว่าที่ผ่านมายอมรับเคยทำร้ายภรรยาเคยนอกใจครั้งนึง
แต่เรื่องมันนานมาแล้วแต่ช่วงสองสัปดาห์ก่อนจะเกิดเรื่องเนี้ย
ไม่รู้ภรรยาไปเครียดอะไรมาแต่มาลงกับแม่บุญธรรมค่ะ
ตอนนี้ตัวแม่บุญธรรมยังไม่รู้สึกตัวเลยยังไม่ตอบสนองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
หลังจากนี้คือ ก็มองว่าถ้าแม่บุญธรรมไม่อยู่นะก็จะพาลูกชายกลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิดที่สุรินทร์
เพราะว่าไม่อยากอยู่กับภรรยาคนนี้อีกแล้วค่ะ
ผมส่องไฟเข้าไปคือช่วงเขากระทืบแล้ว กระทืบแล้วก็เหยียบ
ผมก็เข้าใจผมก็ยอมรับว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนดี
ถ้ายายไม่ได้อยู่ด้วยผมจะพาลูกกลับบ้าน

แล้วเราจะเลิกกับเขาไหมหรือไม่ยอมเลิก คิดว่าหลังจากนี้ เลิก

เราก็ให้คุณระวีการทีมข่าวของเราไปที่บ้านของภรรยาใน
เพลินด้วยนะคะจะได้ฟังข้อมูลจากฝั่งภรรยาด้วยอยู่ที่
ตำบลคุ้มนาคูณอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีได้เจอ
กับพี่สาวของภรรยาในเพลินค่ะพี่สาวชื่อว่า
นางสุมนทาก็พาทีมข่าวไปดูบ้านที่ทั้งคู่และแม่บุญ
ธรรมอาศัยอยู่นะคะชั้นล่างที่แม่บุญธรรมอาศัยอยู่ก็
กว้างขวางมีรถวิวแชร์มีห้องน้ำแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
น้องสาวเธอเป็นคนดูแลแม่บุญธรรมคนนี้มาโดยตลอด
วันที่เกิดเรื่องเธอไปทำงานก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์
แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นน้องสาวไปทำร้ายร่างกายแม่บุญธรรมของสามี
มีแต่ดูแลมากกว่าหาข่าวหาปลาหาน้ำหาท่าให้กิน
ตัวแม่บุญธรรมเป็นคนที่อายุเยอะและหลงลืม
บางครั้งอยู่ก็ร้องขึ้นมาร้องแบบไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุ
ร้องขึ้นมาอย่างนั้นบาดแผลตามตัวมันเป็นแผลกดทับของผู้ป่วยติดเตียง
เธอก็เลยงงว่าอ้าวทำไมในเพลินต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
ในเพลินทำแบบนี้น้อยใจภรรยาหรือเปล่า ไม่อยากเลิกหรือเปล่า
หรือว่าคิดว่าภรรยาไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า
ตัว พี่ สาวของ ภรรยา ในเพลินบอ กว่าจริงๆแล้ว ในเพลินนี่แหละไม่ ค่ะ ไม่จริงคือเขาเนี่ยก็จะเป็นคนใช่เขา เนี่ยจะเป็น คนดู
มีประวัติไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ใช่เขาน่ะเป็นคนดูแลด้วยซ้ำ
แกน่ะจะเป็นคนพิการเดินไม่ได้คือค่ะ
ใช่ค่ะเป็นแผลกดทับและจะชอบเดินล้มเองอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนมากสามีไม่ค่อยดูด้วยซ้ำ
ส่วนมากจะเป็นน้องสาวแล้วก็แม่เนี่ยที่คอยหาข้าวหาน้ำซักผ้าอะไรให้ทุกอย่าง
คือผัวน่ะไม่หนึ่งไม่ทำงานเมียน่ะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
รับผิดชอบค่ารายจ่ายในบ้านไหนจะหนี้สิน
ก็คุยกันนะเคยถามกันนะ
ถามกันว่าเป็นอะไรเหรอทำไมเหรอทำไมถึงโพสต์อย่างนั้น
มันสนุกมากหรือว่ายังไง
คือเขาบอกว่าอะไรไหม
คือแค่อยากให้คนมารับผิดชอบ
คือหนูก็เลยถามว่ารับผิดชอบอะไร
ผัวเมียคุณเป็นอะไรกันทะเลาะกันคุยกันดี
อ้าวเรื่องมันก็เลยสองมุมเลย
พี่สาวภรรยาในเพลินบอกว่า
แม่บุญธรรมแกเป็นแผลแบบผู้ป่วยติดเตียง
ล้มเองบ้างอะไรบ้างไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
แต่ในเพลินยืนยันว่าเห็นกับตาว่าภรรยาทำร้ายร่างกายแม่บุญธรรม
แต่พี่สาวของภรรยาในเพลินบอกว่า

ก็ทำงานได้เกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วก็หาเงินมาใช้หนี้
ส่วนลูกชายวัยหกขวบช่วงแรกก็อยู่กับญาติญาติ

เดี๋ยวให้ตำรวจเรียกสองฝ่ายมาสอบปากคำ

ตกลงเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันบ้าง

ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ